ต่อกันที่เจมมากันบ้างค่ะไม่รู้งานนี้มาไม่มานะคะ
เพราะเขาบอกเลยว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกแต่ว่ากระแสเนี่ยไม่ค่อยจะมาสักเท่าไหร่ค่ะ
ยังไงอุตส่าห์ได้ประกบคู่กับนางเอกจากแดนกิมจินะคะ
ฮัมอึนจองหลายคนก็ลุ้นตั้งแต่แรกแล้วว่าเอ๊ะเรื่องนี้จะแป๊กหรือจะเปรี้ยงนะคะ
ล่าสุดพระเอกหนุ่มก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ว่ามองเรื่องกระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
และแม้ว่าผลงานทางจอเงินเรื่องแรกของเขาหลังจากเข้าโรงฉายเอาพูดกันตรงนะคุณ
ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้เท่าที่ควร แต่ในฐานะนักแสดงเจมมาก็รู้สึกภาคภูมิใจ
แล้วก็มองว่าตัวเขาเองเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วนะจากการที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
พร้อมกับประกาศชัดเลยว่าไม่หวั่นหากว่ามีผู้ใหญ่ติดต่อให้เล่นภาพยนตร์อีกสักครั้งค่ะ

ต่อให้แบบอาจจะเป็นคนกลุ่มน้อย

ไม่กดดันครับงานทุกชิ้นเราทำเหมือนกัน
เราทำเหมือนว่าเราทำเป็นครั้งแรกในชีวิต

แล้วเราก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ

หลากหลายแบบให้คนหลากหลายกลุ่มได้ดูกันครับผม